อย่างที่บอกกันไปฟ้าฝนมาและกิจกรรมที่ต้องไปอยู่กลางแจ้งกลางแดดบางที
แม้ฝนมาทำยังไงมันก็สู้เหมือนต้องนางรำ
นางรำเขารำสู้ชีวิตแต่เจอชีวิตสู้กับหนักเหลือเกินเอาไปดูฮะ ค่ะ

เราก็ว่าเราสู้ชีวิตแล้วนะชีวิตสู้กลับตลอดเลย
ต้องไปทายพื้นนำด้วยโบต้องลงไม่ทาย
เออเห็นไหมล่ะ แต่ชุดยังสวยอยู่

ถนนอ่าพื้นมันแฉะนิดหน่อย โครนแบบเยอะ ขี้โคลน
แต่ท่อนบนยังสวยกันอยู่คือนางรำเขาก็จ้างไปไปรำงานอยู่ที่เพชรชบุรีอะเน
แล้วไปเจอสภาพอากาศแบบนี้ทำยังไงดีเอาถุงพลาสติกสวมเท้า
แต่ว่าระวังลื่นเหมือนกันนะ มันจะเดินยังไงเนอะเออนี่ฮะ
ก็เลยเอามาให้ดูกันนะฮะคุณโบนภาพรเขาเอาโพสต์เอาไว้นะครับ
เราก็เอามาให้คุณผู้ชมดูเขาบอกว่านี่นะเราก็ว่าเราสู้ชีวิตแล้วนะ
ชีวิตก็สู้กลับตลอดเลยสำหรับงานวันนี้นางรำสู้ชีวิตมาก
นะคุณโบเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของวงนะรำวงน้องโบนภาพร
แล้วก็ถ่ายเอาไว้ขณะที่นางรำไปออกงานที่บ้านบ่อนลาวตำบลหนองขนานอำเภอเมืองที่เพชรบุรีแต่ฝน
มันตกหนักไงนางรำก็สู้ชีวิตมากรำจนจบนะสนุกในงานก็สนุกนี่นี่
เออก็มากันเต็มที่แล้วฮะแต่ว่าขากลับโอ้โหมันเจออุปสรรคแหมเสื้อผ้ามันจะเลอะไม่ได้นะฮะ
เพราะว่าพื้นบริเวณด้านล่างมันเละตุ้มเป๊ะเลยนะต้องถอด

สติกสวมใส่เข้าไปแทนเดินลุยโครนไหมคุณดาวเต้นทำไมฮะ เห็นเขาเต้นแล้วอยากเต้นบ้างใช่ไหม
เดินลุยโคนกลับแบบนั้นเออทั้งฝน
ทั้งหนาวทั้งเละนะครับเพราะว่าช่วงนี้อย่าง
ที่พยากรไปหน้าฝน ใช่แต่ดูสิทุกคนใส่แมสกันหมดเลยนะเห็นไหมบนเวทีอะ อาชีพนี้ก็มีผลกระทบ
ช่นเดียวกันแต่มันก็ต้องเดินหน้าต่อไป ฝนก็ตกจะลำก็ลำให้มันเสร็จไป
ชีวิตและชีวิตก็สู้กลับ เจอโคลนสู้กลับ นะคะสุดท้ายต้องเอารองเท้าเอาถุงเนี่ยสวมรองเท้า ได้
อีกทีหนึ่งเดินย่ำโคลนเละๆๆๆเห็นไหม อ่าน่าสนุกนะคะให้กำลังใจเนาะ แต่เขาเต้นกันมันเนาะ เดี๋ยวผมส่งคุณดาวคุณอุ๋ยไปเต้นด้วย